ส่วนช่วงแรกเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเกาะกระแสรักไทยกันอย่างเนื่องแน่น
เพราะช่วงนี้มันมาแรงมาแรงจริง
พาไปที่จังหวัดพิจิตรหน่อยที่นั่นเขาจัดงานใหญ่โตมโหลาน
และที่สำคัญมีของดีของเด็ดของอร่อยส้มโอหวานไง

ใช่แล้วล่ะครับเมื่อใกล้เข้ามานะครับ
สำหรับงานใหญ่แบบนี้เขาก็มีการจัดตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันเลยนะครับ
งานใหญ่ประจำปีของจังหวัดพิจิตรเพ็ญเดือนห้า
และงานดีโพประทับช้างชิมส้มโอหวานย้อนตำนานพระเจ้าเสือครับ
จะจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะ
จนถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่แหละครับ
จัดที่บริเวณหน้าวัดโพประทับช้างซึ่งในบันทึกประวัติศาสตร์ก็เชื่อว่า
เป็นสถานที่ประสูจน์ของสมเด็จพระเจ้าสันเพชรที่แปดหรือว่าพระเจ้าเสือนั่นเองนะครับ
และนอกจากนี้ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ส้มโอซึ่งเป็นของดีอำเภอโพประทับช้าง
ที่นี่นะโอ้โหเขามีพื้นที่ในการปลูกกว่า๑๒๐๐๐ไร่
ผลิตออกมาทีนี้ก็เยอะแยะมากมายแล้วก็รสชาติเนี่ยยกนิ้วโป้งให้เลยว่าอร่อยจริงเลยนะครับ
และที่สำคัญก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้
จนถึงต้นเดือนเมษายนเนี่ยส้มโอจะมีรสชาติหวานอร่อยมากเป็นพิเศษ
สุดยอดเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูของมันไง รสชาติก็จะดีนะครับ
แล้วก็ลองไปทานดูรับรองจะติดใจอย่างแน่นอน
งานนี้เขาเปิดโอกาสให้เกษตรกรแต่ละอำเภอนะครับ
นำผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายโดยตรงถึงมือแก่ประชาชนเลยทีเดียว
ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเพราะฉะนั้นราคาถูก
ถูกต้องน้องใบตองราคาก็จะไม่แพงด้วยนะครับ
จริงแล้วเนี่ยพอเรามาทำงานอยู่พิจิตรเนี่ย
รู้เลยว่าโอ้โหพิจิตรเนี่ยมีของดีเยอะแยะเลย
ว่าจะเป็นสถานที่โบราณสถาปัตยกรรมโบราณ
ซึ่งเป็นสิ่งประสูติพระเจ้าเสือด้วย นะฮะหรือว่ามีของอร่อย
ซึ่ง เรียกว่าเป็นส้มโอที่มีพื้นที่เพาะปลูกเนี่ย

เป็นเหมือนกับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวมาเที่ยวในงานเนี่ย
เหมือนกับนอกจากมาชมความงามมาได้รับ รู้ถึงของดีของอำเภอโพธิ์ทับช้างแล้วเนี่ย
ยังได้ย้อนอดีต เหมือนกับเป็นย้อนการย้อนรอยประวัติศาสตร์
เพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะได้มาท่องเที่ยวที่โพประทับช้างแล้วจะ
มีความรู้สึกสุขใจไม่รู้ลืมครับ แบบนี้ต้องไปแล้วล่ะนะอ่า ฮะเพราะว่าได้รับการยืนยันจากท่านผู้ว่าเลยนะ ครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้ไปได้เหรอโอ้จอด คือจอดมานานแล้วนะ ค่ะ ใช่ เดี๋ยวเราจะนั่งรถนี้ไปนะ ได้ค่ะ ใช่ ตอนนี้ยางแบนหมดละ นี่รถ มหรสพของเราเลยนะ น้ำมันก็หมดด้วย ไม่เคยขับขี่ไปไหนเลยคันนี้ จอดเอาไว้ อะ ก็ได้รับการยืนยันจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับ คุณวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีก็อย่างที่บอกนะครับช่วงวันเวลาผมย้ำให้ละกันนะครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป อืม เออ ค่ะ
ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนไปเที่ยวกันได้นะครับ
กับเพ็ญเดือนห้าที่จังหวัดพิจิตร
การแสดงแสงสีเสียงมีทุกวันของดีของอร่อยมีทุกวัน
และที่สำคัญความสนุกสนานมีทุกวันเหมือนกัน
วันไปเลยพิจิตรเราไปมาแล้ว

มันเมืองน่าเที่ยวทั้งพวกศิลปะวัฒนธรรมของกินหมู่บ้านชุมชนต่าง
ชุมชนเก่าด้วยชุมชนโบราณที่เราไปกันเนี่ยนะ
มีแบบพิพิธภัณฑ์ที่เป็นของโบราณเก็บไว้สะสมไว้ให้เราได้ไปดูกัน
มีของกินอร่อยมีบะหมี่ชาลวัน

แล้วก็มีกาแฟเฉินหลงที่แบบอร่อยมากเห็นไหม

นี่เขามีของดีของเด็ดเยอะค่ะ